ส่วนที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่นี่เขาบอกตะลึงเลยนะ
เพราะเขาพบร่องรอยประหลาด

ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยมีใครขึ้นไปด้วยนะคะ
ไปดูกันสิว่าร่องรอยประหลาดที่ว่านั้นน่ะ
มันเหมือนรอยของอะไร

ก็เหมือนกับอะไรสักอย่างที่เลื้อยไป แต่มันเป็นทางยาวอะใช่ไหมมันเลื้อยเป็นทางยาวแล้วมันเหมือนตรงรอยมันจะมีเหมือนเศ

รอยประหลาดเนี้ยเกิดขึ้นบนบ้าน หลังจากนั้นก็เลยไปตามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านตามมาช่วยกันดูหน่อยสิว่ารอยไอ้รอยแบบเนี้ยมันคือรอยอะไรกันแน่ เออ อืม
งจากเช็คดูก็มันไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะของโจรหรือขโมยนะคะ ไม่มีขโมยเข้ามาแน่นอนแหละไม่ น่าจะใช่รอยของขโมยละ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รอยนี้น่าจะเป็นรอยของพญานาค ล่าสุดคุณสำราญเจ้าของบ้านก็เลยทำขันห้ามาบูชาก็ถือว่าโอ้ ครับ อืม อืม เขาบอกเป็นเรื่องที่ดีนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเขา